คุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องเนี่ยเรา

โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการร้านค้าที่เป็นร้านอาหารให้
ฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบ นี้ไปให้ได้ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นนะครับเราก็เลยให้ฝากร้านกันแบบฟรีๆไม่เสียเงินเสีย

รัฐทีวีและตอนนี้เราคัดสรรมาแล้วกับคุณผู้ชมที่

แนะนำให้คุณผู้ชมได้ติดตามนั่น
ก็คือ ร้านนี้เลยครับคุณผู้ชมครับชื่อว่าร้าน
นายหัวกาแฟสดเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วสำเนียง ไหนวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ก็เขียนอย่างงี้
เนี่ยนายหัวกับ
สดนะ โอ้แปลว่าจะต้องเป็นร้านกาแฟสดแบบใต้ๆนิดนึง เออใช่ไหม ใช่แล้วล่ะครับ
ใครชอบทานชากาแฟห้าม พลาด ดิฉันชอบ

เข้าไปในหัวนะ เขาบอกว่าต้มด้วยนะฮะต้มด้วยโมกาพอตเลย อ่านปกตินี่แหละ
กาแฟของเขามีหม้อต้มอย่างดี
แล้วมีความหอมและเข้มแบบถึงใจ
นอกจากนี้เขายังมีอะไรรู้ไหม

ใครสนใจอยากจะลองลิ้มชิมรสชาติ
ผมว่าง่ายที่สุดควักมือถือมาสไลด์หน้าจอ
เตรียมตัวนะหนึ่ง สอง สามถ่ายรูปแชะ
ถ่ายกันแล้วก็อย่าลืมแชร์กันด้วย

หรือพ่อค้าแม่ขายคนไหนอยากจะให้เราช่วยโปรโมทร้านให้

รายละเอียดของร้านจะเป็นคลิปก็ได้หนึ่งนาที
หรือเป็นภาพนิ่งก็ได้นะคะส่งมาทางอินบล็อกนะ
แล้วเราจะโปรโมทให้คุณเต็มที่เลย
ต้องแล้วพวกเรายินดีที่จะช่วยรีวิวและโปรโมทให้กับพวกคุณนะคะ
แล้วเราจะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน
ใครยังไม่ได้ฝากฝากมาได้เต็มที่ ค่ะ